ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ได้
ร้องได้

ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะคุณผู้ชม
เห็นเธอแบบนี้นะครับเธอมาด้วยความที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อวันนี้จุดนี้ตรงนี้เวลานี้เธอ

ผ่านไปแล้วครึ่งทางมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วตอนนี้
คุณป่ามีคนดีใจจนน้ำตาคลอเลยเชื่อไหมคะ
ครับ คุณแม่สิ ดีใจ คุณแม่เหรอฮะ คุณแม่ดีใจมากเลย
เป็นไงแม่จ๋าดีใจไหมแม่
ดีใจเก่งมากเลยเพลงนี้เขาไม่ค่อยได้ร้องนานแล้ว

ซ้อมไม่ได้ร้องนานแล้วด้วย อืมแม่ดีใจนะแม่เนาะ ดีใจ แต่เมื่อก่อนก็คอยร้องอยู่ ดีใจค่ะ
และเพลงนี้นะครับคือเพลงอยากเจอคนจริงใจ
ศิลปินคือคุณดวงตาคงทองนะครับซึ่ง
เป็นเพลงดังสร้างชื่อเต็มตัวให้กับคุณดวงตาคงทองตั้งแต่ปี
เป็นเพลงรางวัลพระพิคเนธทองนะครับพระราชทานปี
คำร้องและทำนองโดยคุณธนันชัยศรีเหรา

ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณน้ำทิพย์ประสบความสำเร็จ
บางทีนะเงินก้อนเท่านี้สำหรับบางคนอาจจะไม่ยิ่งใหญ่
แต่สำหรับบางคนมันยิ่งใหญ่มากเลยจริงนะ
ดีใจมากที่คุณน้ำทิพย์สามารถแบบว่าได้เงินตรงนี้
แล้วเอาไปทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ให้ครอบครัวได้เลย
ตอนนี้ได้แล้วแปดหมื่นนะฮะรวบรวมสติคิดให้ดี
ในทางการเงินอะไรก็ว่าไปคิดไป
แต่ในทางการแข่งขันตอนนี้คุณน้ำทิพย์ผ่านไปแล้วนะฮะ
เพลงจะขึ้นเพลงที่เจ็ดค่ะนี่โดยการแข่งขันนะครับ
เพลงที่เจ็ดนี้หนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าร้องผิดในเพลงที่เจ็ด แปดหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่งก็ยังเก๋อยู่เพราะว่าอะไร

เอาไปถ่ายถอนบ้านได้เลยครึ่งหนึ่ง
ถ้าถ้าคิดที่จะลุกต่อไปเพราะว่าตอนนี้ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ใช้
ด้วยความที่คุณร้องได้ทุกเพลงเลยคุณก็เลยไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราให้เวลาคุณน้ำทิพย์ไปหยุดพักเบรกกันตรงนี้สักนิดหนึ่งคุณป่า
ดีทีเดียวเป็นจังหวะที่เหมาะมากเพราะว่าเวลาเราหมดพอดี
มีเวลาไปคิดนะฮะไปปรึกษากับคุณแม่นะฮะคุณลูกแล้วก็คุณแฟนให้ดี
แล้วก็กลับมาดูนะครับว่าครั้งต่อไปนี้นะฮะคุณน้ำทิพย์ ผู้แข่งขันของเรานะ
ตอนนี้เธอมาถึงเพลงที่หกแล้วจะก้าวไปสู่เพลงที่เจ็ดหรือไม่
หรือเธอจะหยุดในเพลงนี้นะฮะก็ติดตามได้ในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
สามารถกลับมาพบกับพวกเรานะคะทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงนะครับ

ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจอกันในโซเชียลนัดไปเจอที่โรงแรมคุยกันได้ห้านาทีเขาชวนขึ้นห้อง

แม่บอกว่าถ้าจะให้สวยมันต้องสักแสนนึง นี่ไง

เอาอะไรยัดกระเป๋า อะไรฮะ เบอร์หรือว่า

บ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามา

ร้อง